คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุสลดใจนี้นะครับ
คุณแม่ท่านหนึ่งมีการโพสต์ว่าพาลูกชายไปโรงพยาบาล
แต่ว่าคุณหมอคุณพยาบาลบอกให้ลูกชายรอ
นั่งรออยู่บนรถเข็นจนกระทั่งลูกชายหมดสติ
และท้ายที่สุดนะลูกชายเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์มันเป็นยังไงเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับ
คือคุณแม่รายนี้คือนางสาวชะนิตาใจอินตะอายุสี่สิบปี
คุณแม่บอกว่าทำใจไม่ได้จริงกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกชายและครอบครัวของเธอนะครับ
แล้วก็เธอได้ทำบุญอัฐิให้กับลูกชายแล้ว
ก็คือน้องตูนหรือว่านายสรรปานแสง
ลูกชายที่เสียชีวิตในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี
ซึ่งเธอบอกว่าโอ้โหเธอเลี้ยงดูมาเป็นอย่างดีเพราะว่าเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
เลี้ยงลูกตั้งแต่ยังเล็กจนกระทั่งโตมาแบบนี้
แต่ว่ามาเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับ
คุณแม่เล่าให้ฟังนะครับบอกว่าเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมานี้เองนะฮะ
คือลูกชายเนี่ยบ่นว่าปวดท้อง ปวดท้องแน่นหน้าอกนะครับ
แล้วก็หายใจลำบากนะครับทีนี้แม่ก็โทรไปที่หมายเลขโทรศัพท์
สายด่วน หนึ่งหกหกแปด แล้วก็ หนึ่งหกหกเก้า การแพทย์ฉุกเฉินเลยเนี่ยนะฮะ
ทีนี้คนในสายก็แนะนำให้ดูแลเบื้องต้นก่อนก็คือให้นอนหงายยกหัวให้สูง
คุณแม่ก็ทำตามแล้วก็ลูกชายก็ทำตามนะครับแต่อาการไม่ดีคุณนะครับ
ปรากฏว่าก็เลยโทรไปที่เบอร์นี้อีกแล้วก็โทรไปแล้วเขามีรถมารับไงคุณ
รถมารับจนไปโรงพยาบาลนะครับ ไปรอหมอตรวจอาการ ถึงประมาณสามทุ่มคุณ
พอไปถึงไม่มีพยาบาลมาแม้กระทั่งที่จะตรวจวัดอุณหภูมิ
ซึ่งมันเป็นขั้นตอนเบื้องต้นเลยในการป้องกันโควิด สิบเก้า ก่อนเลยนะครับ
แล้วก็ไม่มีใครมาซักประวัติหรือตรวจเบื้องต้นเช่นวัดความดันอะไรเลยนะฮะ
จนเวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมงก็สี่ทุ่มกว่าแล้วนะครับระหว่างที่ลูกชายเนี่ยรอนะฮะ
เธอก็ลูกชายก็เข้าห้องน้ำถ่ายหนักไปสองครั้ง
แล้วก็กินน้ำทุกๆ ห้าถึงสิบ นาที แม่ก็พยายามเรียกพยาบาลมาดูแล้ว
เพราะว่ารู้สึกว่าลูกชายเนี่ยอาการไม่ปกติคุณ แต่คำตอบที่ได้จากพยาบาลก็คือ
ต้องรอก่อนนะคะถ้าจะรักษาที่นี่ต้องรอถ้าจะไม่อยากไปรักษาที่อื่นรอสักนิดหนึ่งนะครับ
คือคุณแม่ก็บอกว่าจริงมีสิทธิ์บัตรทองที่อีกโรงพยาบาลหนึ่งนะ
คือโรงพยาบาลปากเกร็ดอันนี้คือสิทธิ์บัตรทอง
แต่ตัดสินใจมาที่โรงพยาบาลแห่งนี้เพราะเป็นโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดนะครับ
กระทั่งเวลาผ่านไปห้าทุ่มนะฮะลูกชายมีอาการเริ่มอ่อนแรงคุณ
คอตกแล้วก็เมื่อกี้ นั่งอยู่บนวิวแชร์แล้วก็นั่งฟุบไปแล้ว นั่งนิ่งไปนะครับ
แม่ก็รีบเรียกพยาบาลมาช่วยตอนนั้นคือพอพยาบาลมาจับมาตรวจวัด ชีพจร
ปรากฏไม่มีสัญญาณชีพแล้วคุณนะครับ
แล้วพยาบาลก็เข็นร่างลูกชายไปที่ห้องฉุกเฉิน
ไปประมาณสามสิบนาที คุณหมอออกมาบอกครับ
บอกว่าลูกชายเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะฮะ
โทษเขานะคะ แต่หนูแค่เสียใจว่าทำไมพยาบาลด่านหน้าเขาถึงไม่มาดูแลลูกหนูเลยไง ไม่มีแม้กระทั่ง มาวัดความดันอะไรนิดนึงก็ยังดีอะพี่
คุณเอาออกซิเจนมาให้น้องหน่อยก็ยังดี ถึงแม้ว่าเอาออกซิเจนมาให้ถ้าน้องขาด
ใจตายไปแล้วอะหนูก็ยังไม่เสียใจเท่านี้นะคือแบบคือน้องไม่ไหวก็ไม่ไหวจริงอะแต่นี่ไม่ได้รับการรักษาอะไรสักอย่างเลยเสีย
ใจไงว่าช่วยอะไรลูกไม่ได้ได้ไม่ได้ไง ช่วยอะไรลูกไม่ได้เลยทำไมหนูคิดไม่เยอะทำไมหนูไม่เดินไปโวยวายไปด่าไปบอกเขา
ออกมาร้องไห้อยู่แถวนั้นคนเขาก็เห็นเต็มเลย
จับหัวใจตัวเองหัวใจจะขาดมันทำอะไรไม่ถูกอะพี่
นี่นะครับแม่ก็จัดงานศพให้ลูกนะบอกว่าใจจะขาดนะ
เหตุการณ์มันกระทันหันจริงที่สูญเสียลูกชายไปนะครับ
ทีนี้ครับทางด้านของผู้มนวยการสำนักการแพทย์กรุงเทพมนคร
นายแพทย์สุขสรรกิติสุภกรนะครับซึ่งกำกับดูแลโรงพยาบาลที่เกิดเหตุนั้นก็
ชี้แจงนะครับบอกว่าได้รับรายงานการเสียชีวิตของน้องคนนี้แล้วนะครับ
แล้วก็ขอแสงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วย
ไม่อยากให้มีใครไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ
แต่เวลาที่เข้ามารักษาในแผนกฉุกเฉิน
คือมีคนไข้รอซักประวัติแล้วก็คัดกรองอยู่ ยี่สิบเก้า ราย
ผู้เสียชีวิตอยู่ในลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด
มีผู้ป่วยวิกฤตในขณะนั้น สิบแปด ราย
แล้วก็มีคำชี้แจงมาว่าเมื่อผู้ เสียชีวิตหมดสติ
เจ้าหน้าที่ก็มาปฏิบัติการช่วยชีวิตร่วม สามสิบ นาที
ตอนนี้บุคลากรไม่เพียงพอจริงเขายอมรับนะครับ
บอกว่ามีผู้ป่วยเข้ามามากทั้งผู้ป่วยทั่วไป
แล้วก็ผู้ป่วยที่ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า ด้วย
ก็ต้องมีการกันพื้นที่มีการแยกบุคลากรอะไรต่างนานานะครับ
ขออภัยในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้น
มันไม่ใช่ความไม่สะดวกค่ะคุณ มันคือ
ความตายมันคือการสูญเสียค่ะนะฮะ ตัวแทนโรงพยาบาลแห่งนี้นะฮะ
ได้โทรศัพท์ติดต่อไปพูดคุยกับนางสาวชะนิตา

ก็โทรไปช่วงห้าโมงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับ
ส่วนเรื่องของรายละเอียดความรับผิดชอบต่างเนี่ย
เดี๋ยวคงได้พูดคุยกันต่อนะฮะ